จะพาคุณผู้ชมนะมาดูภาพความประทับใจของคุณนุสบาแล้วก็ครอบครัวนะคะที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งนะในพระราชพิธีครั้งสำคัญของคนไทยนะคะ
ถือเป็นภาพประทับใจของคนไทยทั้งประเทศเลยค่ะ
สำหรับการเสด็จพระราชดำเนินในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของในหลวงรัชกาลที่สิบ
งานนี้นักแสดงเจ้าบทบาทอย่างคุณนุสบาแล้วก็ครอบครัวค่ะ
ก็ขอฝ่าฝูงชนไปรับเสด็จด้วย
พร้อมเผยวินาทีแห่งความประทับใจครั้งนี้ผ่านบันเทิงไทยรัฐค่ะ
ตอนนั้นก็เขาเรียกว่าอะไรเกิดจากความไม่ได้วางแผนเนอะ
วันหนึ่งเราก็นั่งดูทีวีแล้วเราก็รู้สึกว่า
เราอยากที่จะมีโอกาสที่ไปอยู่ในเหตุการณ์จริงและชื่นชมพระบารมีนะคะ
เราก็เลยไปกันสามคนไปแบบเออใส่รองเท้าผ้าใบอ้าว
ไปใส่ชุดให้ถูกต้องอะไรอย่างนี้นะคะ

ไปนั่งเสร็จพับก็มีความรู้สึกดีเกิดขึ้นแบบหลายอย่าง

คือคนมีน้ำใจแบ่งปันกระดาษทิชชู่น้ำทง
ดูแล้วเรารู้สึกคนไทยจริงรักกันมากนะคะ
แต่ว่าอย่าให้มีอะไรมาบรรทอนทำลายให้เราแตกแยกกัน
ต่างชาติเห็นเนี่ยเขาก็ชื่นชมมาก

จะไม่เคยเห็นน้ำจิตน้ำใจแบบนี้หรอก หลายคนก็ชื่นชมนะคะผ่านคุณนุสบาใน อินสตาแกรม ด้วยนะคะหัวอากาศร้อนๆนะคะแต่ขอเป็นส่วนหนึ่งในพระราชพิธีสำคัญนะคะ